ท่านผู้ชมครับเรามา ตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ก็หน่อยนะฮะเมื่อวานนี้ได้ยินข่าวเนี่ยมันก็สองความรู้สึกนะคุณเขมสอน นะความรู้สึกหนึ่งก็คือก็โอ้โหดีใจ ค่ะ
เหลือเกินกับชีวิตของเด็กคนหนึ่งใช่ที่แบบรอดชีวิตมาแบบบุดหวิดนะอีกความรู้สึกหนึ่งก็คือมันยังคงมีเรื่องแบบนี้ในสังคมไทยนะท้องไม่พร้อมนะครับวัยรุ่นคบหากันเกินเลยจนตั้งท้องขึ้นมาแล้วก็หาทางออกแบบผิดผิดนะครับย้อนไปดูเมื่อวานนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่มี
นะครับที่เขาก็เป็นคนเลี้ยงวัวนะฮะเขาก็นำวัวไปเลี้ยงแถวแถวไร่มันสำปะหลังนะครับ ในพื้นที่ตำบลท่าลาดอำเภอชุมพวง
จังหวัดนครรัชศรีมานะครับแถวแถวนั้นก็ห่างจากหมู่บ้านสักหนึ่งกิโลเมตร
เอาวัวไปกินย่านะฮะก็มีสุนัขตัวหนึ่งที่เขาเลี้ยงอยู่เนี่ย
ตามไปด้วยนะครับ แล้วปรากฏว่า
นักของเขาก็วิ่งไปนะฮะไปขุดไปคุยนู่นนี่นั่นนะแล้วก็เห่าส่งเสียงเรียกอะไรแบบนี้เขาก็ไปดู
ปรากฏว่า ไปเจอเด็กทารกเพศชายคนหนึ่งนะครับที่ถูก ฝังอยู่
ค่ะคือแบบดินกลบหน้ากลบหมดเลยอะแต่ว่าเห็นขาโผล่ขึ้นมาเพราะว่าเจ้าสุนัขไปคุ้ยไง
ไปคุยคุยคุย เนี่ยแล้วก็มีพวกหลักถงหลักฐานเป็นเนี่ยสิ่งของต่างนะฮะ
เพศชายนะฮะเด็กทารกที่เจอเนี่ยนะครับผิวขาวน่ารักน้ำหนัก สองพันสี่ร้อย กรัมเนี่ยนะฮะ
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลชุมพวงนะครับในพื้นที่ที่อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชศรีมานะฮะ
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่เดี๋ยวตามให้หมดเลยนะครับว่า
เออตกลงแล้วใครเอาเด็กมาทิ้งแบบนี้คือทิ้งแบบขุดดินฝังแบบนี้เนี่ย
ถ้าไม่มีใครมาเจอนะในเวลาอันรวดเร็วใช่ตายแน่แม้จะขุดไม่ได้ลึก
คือขุดก็ดูแล้วก็ไม่ได้ลึกอะก็ขนาดแบบขาโผล่อะ ใช่ไหม
แต่มันก็ต้องถามกันว่าใครนะครับอ่าส่วนคนที่ไปเจอแล้วเขาไปเจอได้ยังไง
ตอนนั้นตกลงตอนไปเจอเนี่ยเหตุการณ์มันเป็นยังไง
วันนี้คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปที่บ้านหนองขามบ้านหนองขามหมู่บ้านหนองขามเล็กนะครับ
ในพื้นที่ตะบนท่าลาศอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชศรีมา
ไปเจอเด็กทารกเมื่อวานนี้คุณกิติศักดิ์ไปคุยกับ
สกุลนิสัยค้าอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นชาวบ้านหนองขามนะครับ
เขาก็เลี้ยงวัวเมื่อวานเนี้ยแล้วก็ไปเจอเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ
ปิงปองสุนัขคู่ใจนะฮะ คือเจ้าปิงปองเนี่ยเป็นสุนัข
เพศผู้นะสุนัขพันธ์ไทยนะครับ ขาหลังมันจะเป๋หน่อย
เดินไม่สมบูรณ์มันก็ติดเขา
ไปไหนก็ไปด้วยนะครับแม้จะขาเป๋ไปไหนก็ไปกับเจ้านายนะครับ
นายอุตสากับเจ้าปิงปองพาทีมข่าวไปยังจุดที่พบทารก
เป็นไร่มันสำปะหลังห่างจากถนนสักสี่ร้อยห้าร้อยเมตรนะครับ
จุดที่พบทารกอยู่ริมไร่เป็นหลุมไม่ใหญ่นัก นายอุตสาบอกว่าเมื่อวานนี้ประมาณบ่ายสาม
ขณะเลี้ยงวัวอยู่ในไร่วัวเดินมากินย่าใกล้จุดที่พบเด็ก
เขาก็เดินตามวัวมา เจ้าปิงปองมันก็เดินตามมาด้วย
แล้วได้ยินเสียงคล้ายเด็กร้องด้วยนะ ไม่ใช่ว่าไปเห็นแล้วก็มีขาโผล่ก่อนนะ
ได้ยินเสียงแบบแอ๊ะอย่างเงี้ยแต่ไม่เห็นตัว
ตอนแรกคิดว่าเป็นเสียงกระแตหรือเปล่าก็ยังได้ยินเสียงร้องอีก
ก็เลยลองนั่งลงแล้วก็เอากิ่งไม้เขียใบไม้แถวนั้นดูก็ไม่เจออืม
ทีนี้ก็ลองเอามือคุ้ยดินดูนะ ส่วนเจ้าปิงปองมันเห็นเจ้านายคุ้ยดินไง
ค่ะ มันก็คุ้ยตาม แล้วมันไปคุ้ยเจอขาเด็กฮะ เขากับเจ้าปิงปองตอนนั้นพอเห็นเนี่ย
โอ้โหตกใจมาก กระโดดถอยหลังตั้งสติก่อนอันนี้ นายอุตสาเขาเล่าให้ฟังนะ
กระโดดถอยหลังตั้งสติแล้วก็กลับมาคุ้ยดินอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อจะช่วยเหลือเด็กนะเพราะว่าได้ยินเสียงพบว่าเด็กเนี่ยที่เอาขึ้นมา
ยังมีสายสดือติดอยู่ เขารีบอุ้มเด็กวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านนะฮะ
ระหว่างที่กำลังวิ่งอุ้มเด็กไปนะปรากฏว่าเด็กที่ร้องร้องอยู่อะ หยุดร้อง
โอ้เขาก็ตกใจอะว่าเด็กเป็นอะไรหรือเปล่า ใช่เขาก็หยุดวิ่งกลัวว่าเด็กจะตาย
ค่ะ แล้วก็เขย่าตัวเด็ก จนเด็กกลับมาส่งเสียงร้องอีกครั้งหนึ่ง
เขาก็อุ้มไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านนะทีนี้เด็กหยุดร้องอีก
เขาก็ต้องหยุดวิ่งวิ่งไปเขย่าเด็กไปวิ่งไปเขย่าตัวเด็กไป
เด็กเนี่ยกลับมาส่งเสียงร้องเรื่อยทำแบบนี้หลายรอบนะครับ
กลับมาถึงบ้านที่หมู่บ้านขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
แล้วก็พาส่งโรงพยาบาล ส่วนตัวเขาก็กลับไปเลี้ยงวัวตามเดิม
ค่ะเพราะว่าปล่อยวัวทิ้งไว้อืม
ตกใจก็เลยกระโดดเลยก็เลย
มือเช็ดดินออกจากตาจากจมูกแล้วก็วิ่งพานี่แหละครับลัดไปเลย
ตอนนั้นสภาพเด็กเป็นยังไงครับที่เราเอาขึ้นมาจากดินแล้วครับผม
ติดดินหมดแล้วครับแม่ไม่แต่ใส่เสื้อผ้าเนาะแล้วก็ติดในในกระโหลกก็มีแต่ดิน
แล้วก็ตาจมูกแม่นดินอัดหมดเลย
แต่ว่าเด็กน้อยพอถ้าเองเองก็กลวยขึ้นมาปั๊บเห็นตัวปั๊บ
มันจะเปล่งเสียงเต็มปากเลยร้องเต็มปากเลยนะครับจะร้องแรงด้วย
สักพักมันจะค่อยลงค่อยลงผมก็รีบวิ่งไปหาคนช่วย
เอาฝังเอากบเด็กไว้ มันเยอะหนาไหมพี่
อันอันกบนี่ผมว่าไอ้ทั้งทั้งทั้งตีนนี่ไม่ค่อยน้าหรอกครับ
แต่ทั้งนาจะหนาอยู่เพราะว่าผมกลัวปั๊บเด็กน้อยมันอยู่ลักษณะนี้เนาะ
หัวลงลักษณะนี้เนาะโกยขึ้นมาผมโกยปั๊บผมก็ดึงขึ้นมาแล้วก็อุ้มขึ้นเลย
อุ้มแล้วก็ไปเลยครับเอาเอาไอ้สะดือก็พันเดียวรอบหนึ่ง
แล้วก็จับไปแล้วก็วิ่งไปเลยเพราะถ้าเขาหยุดรอเนี่ยผมก็หยุดวิ่งไง
อยู่วินแล้วก็เขย่าให้เขาร้องต่อเขาวิ่งต่ออีก
พอก็หยุดหยุดร้อง ผมก็หยุดวิ่งอีกไปเรื่อย
ผมกลัวเขาตายครับอกผมหรอกครับผมสั่นนำทำไมไม่ถูกเนาะรีบวิ่งไป
ไปหาชาวบ้านอยู่ไอ้พวกนาเขาอยู่นั่นพอดีเขาช่วยกัน
ไม่ไปเห่าไม่ไปคุยเนี่ยไม่รู้น้องจะเป็นยังไง
ทีมข่าวของเราไปคุยกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
บ้านหนองขามเล็กหมู่สิบห้าค่ะนายสุเพียรเดชบุรีรำ
คือไปถามแหละว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้ในหมู่บ้านเห็นใครท้องไหม
ครับแบบมีเออมีคนตั้งคันแล้วสงสัยไหมว่าเป็นแม่เด็กอะไรแบบนี้นะคะ
อืมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่า คนในหมู่บ้านน่ะบอกแล้วว่าให้สังเกตดู
เด็กวัยรุ่นคนนี้ นางสาวอิมอายุสิบหกนามสมมุตินะคะ
คนในหมู่บ้านบอกว่าลองสังเกตดูสิท้องหรือเปล่าก็ไม่รู้
เพราะว่ารูปร่างเปลี่ยนไปแต่ก่อนเนี่ยวัยรุ่นนะคะ
ใส่กางเกงขาสั้นใส่เสื้อยืดแต่ช่วงหลังใส่กางเกงวอร์ม
อืม ใส่เสื้อตัวใหญ่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าก็พยายามสังเกตนะ
แล้วก็สงสัยว่าน่าจะท้อง จนเมื่อวานไปเจอเด็กทารกอะนะคะ
ก็เลยเดินทางไปดูส่วนนางสาวอิมนามสมมุติคนนี้กับคุณแม่เนี่ย
ก็ไปดูด้วยนะ ไปดูเด็กทารกที่เจอด้วยนะ ใช่แต่ไม่แสดงอาการผิดปกติอะไร
แต่นางสาวอิมหน้าซีดค่ะเหมือนกับเสียเลือดมากอะ
แต่แม่ของนางสาวอิมลุกลีลุกลนค่ะมีอาการผิดปกติเล็กน้อย
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็เลยบอกว่าจากเหตุการณ์นี้
คาดว่าเด็กทารกที่เจอที่ถูกฝังดินน่าจะเป็นลูกของนางสาวอิมแน่
แต่ไม่ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อืม แต่เดาว่าน่าจะใช่
เพราะในหมู่บ้านมีคนท้องอยู่สองคนค่ะคนนึงยังไม่คลอดค่ะ
อีกคนนึงก็คือนางเสาอิมนี่แหละที่สงสัยว่าท้องแต่ไม่ยอมบอกใครอะ
มีแค่สองคนนี้แต่อีกคนยังท้องอยู่เลยอะก็เลยก็น่าจะเป็นนางสาวอิมอะ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าไม่แน่ใจนะคะ
ว่าแม่ของนางสาวอิมจะรู้หรือเปล่าว่าลูกท้องหรือแม่รู้
แต่แกล้งทำเป็นไม่รู้อืมและกระแสข่าวที่บอกว่านางสาวอิมเนี่ย
บอกว่าต้องเอาลูกไปฝังดินเอาไว้เพราะกลัวพ่อรู้ถ้าพ่อรู้พ่อจะทำร้าย
ชาวบ้านบอกว่าไม่น่าจะจริงค่ะเพราะพ่อของนางสาวอิม
เขาไปทำงานต่างประเทศไปทำงานต่างประเทศประมาณสามเดือนแล้วอะค่ะ
อืม ตอนเราสังเกตดู พฤติกรรมของเขา ตอนนั้นเขา
ตอนยังเป็นอันนั้นยังไม่ท้องนะครับเขายังใส่ กางเกงยีนขาสั้น
ผมก็สังเกตอยู่ได้ยินชาวบ้านเขาพูดว่า
เด็กคนนี้ให้ผู้ช่วยสังเกตดูดีว่าเขาท้องผมก็มองดูอยู่
อาการของเขานะครับผมก็พยายามสังเกตอยู่
แต่ไม่คิดว่าเขาจะท้องแก่ถึงขนาดนี้อืม
ว่าเขาจะเอาไว้นะครับเด็ก วันที่ผมลงไปนะ
คือผู้ปกครองเขาก็พาลูกสาวลงไปดูเหตุการณ์ด้วยนะครับ
แต่ผมก็สังเกตดูสีหน้าเขาอยู่ เขาดูหน้าซีดๆเหมือนคนเสียเลือดนะครับ
ผมก็เออไม่ไม่กล้าชี้ฉันร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ครับ ก็ก็ แล้วตัว แม่เขา
แม่เขาก็ดูอาการดูอาการของเขาก็ คนมีความผิดนะครับ
ลุกลี้ลุกลนแต่ผมก็ไม่กล้าอะไรมากมายแค่สังเกตแค่นั้นนะครับ
ในความรู้สึกของคนเรานะผู้ปกครองทุกคน ลูกถึงขนาดนี้นะครับ
มันก็ย่อมรู้แหละครับ ส่วนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอีกคนนะคะ
ชื่อว่านายสงวนด่านนโรงเขาเปิดร้านขายของอยู่
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้ช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมง
นางสาวอิมขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อผ้าอนามัยค่ะ
เขาก็ถามนะว่าไปไหนมา นางสาวอิมบอกว่า
เอาวัวไปกินน้ำมาแต่ว่าหน้าของนางสาวอิมเนี่ยซีดมาก
แต่ตามตัวก็ไม่ได้มีคราบเลือดหรือว่ามีรอยอะไรนะคะ
ก็เลยไม่รู้ว่านางสาวอิมซื้อผ้าอนามัยไปทำอะไร
แต่เท่าที่สังเกตดูก็พอจะเดาได้ว่านางสาวอิมท้องแน่ค่ะ
อืมอ่ามันก็มี
บอกว่าเสื้อผ้าอนามัยอะ แล้วเห็นผู้ช่วยถาม
ถามเขาว่ามาแต่ได้ครีมป่ะ มาแต่งัวกินน้ำป่ะ
ผมไม่สนใจแบบนี้ผมถามอยู่เลย
แล้วหน้าตาเขาที่เห็นบอกว่า ซีดหน่อยหนึ่งครับ ทีแรก
ตอนนั้นมันใส่เสื้อปกติเลยใส่เสื้อกันหนาวคุ้มใส่ใหญ่กว่าเก่า
ก็เลยพาเอ๊ะใจอาจจะมีท้องครับ มีคันครับ
แต่ไม่มีใครกล้าพูด คือหลักฐานที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุมันลักษณะเหมือนแบบของพวกเด็กนักเรียนอะ
ใช่ไหมเขาก็เลยเนี่ยตั้งข้อสังเกตกันกับเด็กสาวที่มีอาการผิดปกติในหมู่บ้านด้วย
ที่สุดแล้วก็ใช่จริงนะฮะตามสิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านหรือว่าชาวบ้านคาดการณ์นะครับ
เพราะว่าล่าสุดในอำเภอชุมพวงบอกว่า มีเด็กสาวในหมู่บ้านที่อายุสิบหกปีนะครับ
มีบ้านอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุเลยนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยได้เบาะแสแกะรอยพบความผิดปกติหลายอย่าง
เฉพาะเรื่องการซื้อผ้านามัยไปใช้แบบผิดปกติ
เป็นแม่ของเด็กที่เอาไปฝังดินนะครับที่ทำแบบนั้นเพราะ กลัวถูกพ่อดุด่าทำร้าย
เพราะปิดบังมาตลอดว่าตัวเองตั้งท้องหลังจากคลอดลูกออกมาก็เลย
เอาลูกไปขุดดินฝังไว้ นะฮะซึ่งตอนนี้ผู้ปกครองของเด็กก็ทราบเรื่องแล้ว
หมายถึงผู้ปกครองของเด็กสาวที่เป็นแม่ของเด็กที่เอาไปฝังนะ
รู้เรื่องแล้วแล้วก็ได้ติดต่อมาจะขอรับเด็กทารกผู้ชายคนนี้
คือนายไตรรัฐวิทยานุมาตร แล้วก็กิ่งกาชาติอำเภอชุมพวงด้วย
ก็เดินทางไปเยี่ยมเด็กทารกผู้ชายคนนี้
ที่ห้องคลอดของโรงพยาบาลชุมพวง

น่ารักนะ น่ารักมากเลยอะ
ปลอดภัยแล้วลูกเอ้ยนี่นะ

เจ้าหน้าที่บอกว่าดูแลอย่างดีเลยนะครับ
ขณะเดียวกันเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แม้ทางฝั่ง ญาติญาติ ผู้ปกครองของเด็ก
จะมาติดต่อจะขอรับกลับไปเลี้ยงดูแล้วเนี่ย
แต่เรื่องคดีความมันก็ต้องดำเนินคดี
ก็ถือว่าแม่ของเด็กที่เอาเด็กไปขุดฝังเนี่ย

นี่ถ้าไม่มีใครเจอก่อนก็ตายอะพูดง่ายนะ

แต่ก็ต้องให้สหวิชาชีพเข้ามาช่วย
เกี่ยวกับเรื่องของคดีความด้วย